มาเลยค่ะที่เมื่อกี้เราอัปเดตกันไปแล้วนะคะดูนี่เลยหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้นะคะนี่เลยขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้วมีพี่เปิ้ลนาคอนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะบอกเปิ้ลนาคอนพร้อมคณะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตชดนะคะบินค้นหารองศาสตราจารย์ดรบดินทร์รัศมีเทศนะคะรักษาการอธิบดีอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หายตัวไประหว่างที่ขี่เจ็ตสกีนะคะจากหาดเตยงาม

ตามหากันใหญ่เลยว่าหายไปไหนล่ะ

เกิดจากว่าคือเขามีการจัดการแข่งขันเจสสกีข้ามอ่าวไทย
เพื่อจะไปหาดบ้านตะเกียบอำเภอหัวหินจัง

คือขับไปไปห้าสิบหกสิบคันนะพี่ไม่ได้ไปแค่คันเดียว
ตัดข้ามไปเลยจากสัตหีบตัดไปหัวหินเลย
โอ้โหขี่หลายชั่วโมงอะหกเจ็ดชั่วโมงอะ

พอเขาขับไปปุ๊บเขาปล่อยตัวไปใช่ไหมทุกคนไป
ปรากฏว่าอธิการบดีหายไป
หายไปเขาก็ออกตามหากัน
ก็คือตามหาก็มีการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไป

ลอยคออยู่กลางทะเลนะสิบแปดชั่วโมง ก็ทาง

ปรากฏว่าสุดท้ายเลยก็ได้รับการช่วยเหลือมาจากชาวประมง

แล้วเดี๋ยวไปฟังดูนะคะว่าท่านว่ายังไงบ้าง
ครับครับของตลอดนะครับเรือ

อันนี้ผมก็พยายามไหว้ไปหาเรือ
คราวนี้คลื่นแรงเรือก็ไปเรื่อย

ว่ายตามเรือก็ไม่ทัน

ล่าวไว้ด้วยนะคะบอกว่าฝากบอกในเรื่องของ

เขาบอกว่าเราอาจจะเชื่อมั่นตัวเองมากไป

ท่านบอกเลยว่าแต่ก็จะขี่เจสสกีต่อไป
แล้วก็ขอในแม่น้ำก่อน

คลื่นตีตุ้มตกน้ำไปขึ้นมา

คิดว่ามันน่าจะใกล้เวลาเราระยะที่มองอย่างนั้น
เข้าไปหาก็ไหว้ไม่ถึงสักทีอะไรแบบนี้

ก็นั่นไงไม่งั้นพอว่ายอยู่ตอมแตมอย่างนั้นมันคงจะเหนื่อยอยู่
ตอนแรกผมบอกจริงนะบาปบุญนะผมเนี่ย
คือผมคิดว่าแบบโอ้โหก็ข่าวเขาลงเขาบอกว่า

แต่ไอ้เจสกีติดเครื่องติดอยู่ด้วยนะ
แต่ตัวหายไปแล้วกลางทะเลอะพี่

ความยินดีกับพี่สแตมนี่เลย

อืมแล้วก็ผู้ที่กินเจเนี่ยจะห่างไกลจากโรคมะเร็งตับอ่อนกับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้ร้อยละห้าสิบเลยทีเดียวอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอ

บาปเคราะห์ ไม่ใช่บาปเคราะห์บางคนบอกโอ้เป็นมะเร็งเพราะเป็นบาปเคราะห์ไม่ใช่เกิด ไม่ใช่ เกิดมาจากบาปบุญเลยหรือเปล่า ไม่ใช่
ตัวเรานี่แหละ พฤติกรรมของเรานี่แหละตัวเราเอง
การกินการอยู่การนอนการสูบบุหรี่นะฮะ
คนอเมริกันเป็นเยอะสุด

ดราม่าของพี่อีกสิ ผมด่าใคร อาจจะเป็นมดดำก็ได้ ช่วงหน้าใส่ไข่ข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ